ห้า พฤษภาคมนี้มีการประชุมสสเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ที่จะทำหน้าที่ประธานรัฐสภาด้วย
จะส่งผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ขณะที่พักภูมิใจไทยกับพักประชาธิปัตย์จับมือกันเหนียวแน่น
ในการเจรจาต่อรองจับคั่วรัฐบาลนะครับ
โดยระบุว่าสองพักมีหนึ่งร้อยสามเสียง
หากภักดิ์พลังประชารัฐต้องการให้ไปร่วมรัฐบาลด้วย
ต้องเป็นกระทรวงเกรดสำคัญเท่านั้นนะครับ ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ ภาพการพูดคุยกันระหว่างนาย
นุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่นายอนุทินโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมระบุว่ากำลังทำงานอยู่ ถูกเฉลยโดยนายมนตรีปาน้อยนนท์สสประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์ว่าทั้งสองคนกำลังหารือเรื่องการร่วมรัฐ
บาล ซึ่งมีข้อสรุปเบื้องต้นเพื่อนำไปเจรจาต่อรอง
โดยพักภูมิใจไทยและพักประชาธิปัตย์รวมสสหนึ่งร้อยสามเสียง

หากไปอยู่รวมกันกับฝ่ายใดก็จะไปด้วยกัน
และมีแนวโน้มว่าทั้งสองพรรคจะไปทำงานร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
เบื้องต้นพรรคประชาธิปัตย์สนใจดูแลงานกระทรวงพลังงาน
กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย
ส่วนพรรคภูมิใจไทยสนใจกำกับดูแลงานกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อสารต่อนโยบายเรื่องกัญชา
รวมถึงสนใจงานกระทรวงคมนาคม
และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
การพบกันดังกล่าวยังพูดถึงกรณีที่ตัวแทนพักพลังประชารัฐ

มาให้พักภูมิใจไทยและพักประชาธิปัตย์พรรคละเจ็ดตำแหน่ง

หรืออาจเป็น สาม กระทรวงหลักบวกหนึ่งรองนายก
และสามรัฐมนตรีช่วยว่าการ
โดยหากข้อเสนอของทั้งสองพักไม่ได้รับการตอบสนอง
พิจารณาเสนอตัวเป็นคั่วที่สาม
ซึ่งได้ประสานกับพักชาติไทยพัฒนา

รวมสสสี่พรรคเป็น หนึ่งร้อยสิบหก เสียง
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ต้องสอบถามจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้ผลเอกประยุทธ์
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก่อน

ต้องรีบดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลให้แล้วเสร็จ
พื่อสร้างความเชื่อมั่นกับต่างชาติ ต้องถามนายกอยู่ ท่านนายกท่านให้ท่านได้เป็นก่อน
ชาตินะ อย่างเรื่องการจัดสรรตำแหน่งอะไรเงี้ยมันมันใกล้จะลงตัวหรือยังคะท่านรอง ไม่รู้ เช่นเดียวกับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์

ฝ่ายอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว
ซึ่งต้องมีการพูดคุยเจรจากันให้เข้าใจ

ทำให้ภาคเอกชนชะลอการลงทุน

ส่งผลให้วันนี้นายอุตมะสาวนายน

ต้องยกเลิกกำหนดการช่วยผู้สมัครสอสอ

มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
เพื่อหารือถึงสถานการณ์ทางการเมือง

โดยมีข้อสรุปจะเสนอชื่อผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร

แข่งกับคั่วของพักพลังประชารัฐ
พร้อมนัดแก่นำพักการเมืองทั้งเจ็ดพัก
ที่ลงนามสัตยาบันร่วมกันให้ได้ข้อยุติที่ตรงกัน
ซึ่งเรื่องนี้โฆษกภักดิ์อนาคตใหม่ระบุว่า
เป็นสิทธิ์ของพักอันดับหนึ่งที่สามารถทำได้
สำหรับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ได้เสียงมากที่สุด
อันดับหนึ่งในสภาก็เป็นเรื่องไม่แปลกอะไรนะคะ
ที่จะคาดหวังที่จะดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก็คงเป็นไปตามคันลองของประชาธิปไตยระบบรัฐสภา
เรื่องของการโหวตให้ใครเรื่องของการจะสนับสนุนใคร

เพราะว่าการดูตำแหน่งของประธานสภานายกรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีต่างคงเป็นเรื่องที่ต้องไปด้วยกันทั้งหมด
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูล
นัดพิจารณาคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่ขอให้พิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
สสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งและหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กรณีเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส.
หากสารรับคำร้องไว้พิจารณาอาจจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส.
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยได้